รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เนี่ยคบเพื่อนเป็นยามใช่ไหม

ความใฝ่ฝันฉัน มันไม่ได้อยู่ที่เนี่ย อ้าว

อยากอยู่อาบอบนวดเหรอ ใช่ฉันอยากจะเป็นหมอนวด
คอยรับแขก บ้า เดี๋ยวเดี๋ยว

ไอ้เคิร์มที่ว่าเราอยากเป็นหมอนวดเนี่ยไม่เท่าไหร่
แต่ขั้นตอนที่เรารู้เนี่ยมันเนียนประนะ

เฮ้ย ไม่กลัวตำลึงพันเหรอ นั่นไง

โอ้ยสุดยอดเลยครับคุณชาคริตครับ

ฉันอยากเป็นทหารเอ้าคุณจะลืมนะ

เบิกได้มีเงินเดือน

บ่นนี่ อ้าวอ้าวอ้าวเอาแล้ว ไง ใช่
เป็นทหารน่ะอาจจะได้เงินเดือนไม่เยอะ

เออคืนกำไรให้กับแผ่นดิน

ยร์กันเลยนะ นี่
ฉันจะบอกให้ฟังนะ ลูกป้าฉันเนี่ย สุดยอด มากเลย เป็นม้า
ใช่ติดม้าแล้วก็ไม่ใช่
ลูกป้าฉันเนี่ย โอ้เวลาเขาใส่เครื่องแบบเต็มยศแล้วเขาเท่มาก
เฮ้ย เขาไปนี่บอกเลยเขาไปลาดตระเวน เออก็ดีอะ
สุดยอดเลยต้องไปเจอกับข้าศึก
เหรอ แล้วเขาคานศอกไปอะ
คานศอกไปกับพื้นแล้วปืนอยู่บนแขนนี่
คานไปคานไปให้ตายเถอะพักเดียว
เสียงดังฟุบ โดนข้าศึกยิง
มาคานไปเจองูเห่าฉกตานี่ตายไปแล้ว ผมบ้า อย่า

เอาเล็บที่นิ้วเกี่ยวหนังหน้าเนอะ

นี่ลุงกูก็เป็นทหาร

เป็นทหารอะไรนะ ทหารเดี๋ยวทหารอะไรทหารหาเรื่อง ทหารหาเรื่อง ทหารพราน

พอแล้วเจ๊เจ๊ เจ๊เศร้า โอ้เจ๊โถฉันขอโทษนะเจ๊นะ ทำไมอะอย่าพูดถึงเรื่อง ทหาร
เรื่องทหารแล้วเจ๊เป็นไรครับ เจ๊คิดถึงคุณพ่อ พ่อเจ๊เป็นทหารเห รอ คุณพ่อเจ๊

เอ้าทำไมยังเสียชีวิตแล้วครับเจ๊

อุ้ยไปรบแล้วโดนข้าศึกยิงตาย
ไปลพบุรีแล้วโดนลิงกัด

ป้ายเขาก็เขียนอยู่ว่าเขตอภัยลิง

เสียชีวิตเลยอะ เออ เสียชีวิตเลย

น่าสงสารเจ๊อย่าไปคิดมากเลย
พ่อเจ๊ก่อน ตายนี่ยังแด อืม
อยู่ไหม ไม่ใช่ลิง พ่อเจ๊ไม่ใช่ลิง

เฮ้ย ลพบุรี อะ

เจ๊ว่าแต่ว่าลพบุรีสถานที่เที่ยวเยอะ
เขามีสถานที่เก่าแก่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าค่าเข้าสถานที่เที่ยวต่างๆ

แล้วค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยว

โอ้ตายแล้ว ไม่ต้องพูดเลย

แล้วค่าเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวลพบุรีที่ไหนราคาถูก ที่สุด ถูกที่สุดใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรี
สำหรับบุคคลทั่วไป สาม แห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง พระนารายราชนิเวศ
สอง บ้านหลวงรับราชทูต
สาม เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา
ของปัง
ขาดได้เลยนี่ต้องพริกนี่ด้วย เฮ้ย

น้าเป็นคนแก่กันร่อนผมไม่เชื่อน้าหรอก

คุยกับมันก่อน คุณน่ะ ไวพจน์เพชรพันธ์ ไวพจน์เพชรพงษ์ ไวพจน์เพชรพันธ์ มานี่มานี่ รู้ไหมตลก
นี่มาจากไหน เออตลก ตลกเหรอ

ตลกมาจากไหน โอ้โหที่จะบอกให้นะ
เดิมทีเนี่ยนะตลกเนี่ยเป็นเด็กของยายตลับ

แล้ววันหนึ่งนะเขามีงานฉลองให้ตลาดให้กับยายตลับ

ไปหาหนังตะลุงมาเล่นฉลองตลาดให้กับยายตลาด

ก็มีเจ้าตะหลิ่งมันเป็นคนตลบตะแลง
มันตะล่อมมาหลังตลาดเอาตะลุ่มมาใส่ตะหลิวของยายตลับ

ไม่มีใครเชื่อถือแล้วแหละเออ

แชมป์โลกแต่งกระเทยไม่น่ามา

ก็อย่าลืมนะครับสนใจคณะเรา
ฝากไปยังไทยรัฐด้วยนะครับ แต่

วนสักสามรอบแล้วเผากันเลยนะฮะ

เชียร์แต่ละแบบเป็นยังไงบ้างคะของพี่บอนนี่

นี่คือเทียนหอมกลิ่นมะลิสีเหลืองหกชิ้น

อันนี้เป็นเทียนน้ำมนต์บางคนสงสัยเทียนน้ำมนต์เทียนยังไง
บางคนบางคนไหน นี่ไงที่หยดไปในถังน้ำมนต์น่ะ ขันน้ำมนต์

ใช่เทียน น้ำมนต์เลยเรียกเทียนน้ำมนต์ถูกที่สุด ค่ะ
ค่ะ แล้วแท่ง เดียวด้วย อันนี้ เทียนมังกรครับผม
สีเหลืองสองเล่มครับผม

เทียน เหรอทำไมสองเล่มอะ
เทียนเขาเรียกเป็นเล่ม อ๋อแล้วมีดอะ
มีดก็เรียกเป็นเล่ม สมุดก็เรียก อ๋อแล้วสมุดอะ
อ๋อโอเคไม่มีอะไร

ขี้ผึ้งแท้ ในส่วนของเทียน ค่ะ
เทียนหอมกลิ่น มะลิ เทียนหอมกลิ่นมะลิเนี่ย น่าจะ ราคาพอใช้ได้
แต่เนี่ย ที่เคยใช้เวลาไฟดับ จุดเทียนปุ๊บนี่เข้าบ้านได้เลย ค่ะ อืม ค่ะ อืม

พี่ตีกับพี่สมจิตต้องบอกเป๊กแล้วค่ะ
คิดว่าเทียนแบบไหนราคาถูกที่สุด

เป็นคำตอบนะคะ งั้นเป๊กขอเฉลยที่ เทียนหอมกลิ่นมะลิ ครับ
ที่พี่ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

และเป๊กจะเฉลยอีกอันหนึ่งที่พี่ไม่ได้เลือก
เทียนน้ำมนต์ราคาอยู่ที่

และเป๊กจะเฉลยเทียนมังกรสีเหลืองที่พี่เลือกราคาต้องถูกกว่ายี่สิบสามบาท
และเทียนมังกรสองเล่มนี้ราคาอยู่ที่

ราคาอยู่ที่สิบเก้าบาท

เทียนมังกรราคาถูกที่สุด
ผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะตอนนี้ทั้งคู่สะสมไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน
พี่ตีค่ะพี่สมจิตค่ะข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ
แต่ตัวเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
ที่เหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย
พี่คะ ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

น้ำ ขนมจีนแม่ วันลา ติมทอดสี สีแอะแอะ

น้ำพริก ค่ะ และนี่คือ
พริกแกงฮะอ่าเป็นพริกแกงเผ็ดภาคกลาง
ที่คุณรู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็นทำแกงอะไรก็แล้วแต่

ค่ะผัดหมูผัดไก่ผัดอะไรก็ได้ที่ผัดพริกแกง
ผัดผ่อน ไม่ผ่อนสิฮะต้อง
ซื้อสดเอาพี่นครล่ะคะ

ของผมพริกแกงเหลืองครับ อันนี้ก็ทำอาหารได้หลายอย่างเหมือนกัน ครับ

อ่าแล้วราคาไม่แพง
ใช่แล้วนี่ทำทำแกงส้มนี่โอ้สุดยอดเลย
คนนครดีใจคนนครนี่ครับพริกแกงผมนี่ราคาถูก อ้าวไม่มีเล่นอะไรกับคนนครเนาะ บ้านเขาแล้ว บ้านเขาแล้ว ใจ ฮะ เอาคนนคร อ้าวตายแล้วคนนค
ร พริกแกงบอกได้ว่าเป็น ใจคนนคร
เฮ้ย คุยกับเขาก่อนคน นคร เขาเป็นนักเขาเป็นนักมวยเขาไม่ใช่ตลกเขาไม่รู้หรอก
เขาอยากเล่น คนนคร เอาเหรอเอาคนที่ไหนครับ ไปนคร
ศรีธรรมราช ใช่ นั่นไง นั่นไง เออ เขาไม่มีนครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย

นคร อ้าวคนนครที่ธรรมราช
ใช่อยู่ที่เดียวกับเขา อันนี้คือพริกแกงนะครับราคาถูกครับผม เนี่ยพังหมดแล้ว
เนี่ย เอ้า เฮ้ย คนตายอะ เอ้า คนบัตรบางคุณ

อะไร จังหวัดอะไร จังหวัดอะไร เฮ้ยพัทยา พัดพัด ครับ โอ้ย มือมืออะมือ นี่เหนื่อยกับความแตกแตนมาก

วายนี่อยู่สิบสามปีไม่แลเห็นผี

โอ้ย ก็นั่นใหญ่แล้ว

ปี ตายผมอยู่สี่สิบปีไม่เจอที เดี๋ยวเดี๋ยว

อายุจะล้านปีแล้วนะ อยู่กันหลายที่หลายปีแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เออ เอ้าคนที่ไหน อ๋อ อ๋อคนซุ

อ๋อ อันนี้ถูกที่สุด โอ้ย
เอาล่ะ พี่น้องเออนี่คือคอร์ดที่ห้า ธรรมดา คำถามข้อนี้

น้ำพริกแกงทั้งสามรสชาตินี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งสามคนด้วยนะ

พี่คะน้ำหนักเท่ากันแตกต่างกัน
ที่รสชาติแกงเผ็ดแกงเขียวหวานหรือแกงเหลืองถูกสุด
ถ้าวิเคราะห์เนี่ยฮะแกงเผ็ดกลางภาคกลางเนี่ย
มันจะรสชาติใส่พริกเยอะรสชาติจะเข้มข้น
นะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะแพงสุด รองลงมา นี่ ค่ะ อืม
พริกแกงเขียวหวานเนี่ยเขาใส่อะไรมากมายเลย
ก็เช่นเดียวกับอันนี้แต่คนละกลิ่นกันนั่นเอง ค่ะ
พริกแกงเรื่องเนี่ยทั้งตายเนี่ยผมคิดว่าไม่แพงเท่าไหร่
พี่บ่าวใช่เพราะว่าเขาจะเป็น
พริกแกงเนี่ยเขาจะเข้มข้นก็จริงอยู่แต่ว่าด้วยส่วนผสมเนี่ยน้อยกว่า
แต่ข้อนี้พี่คะ ถ้าเกิดพี่พลาดพี่กลับบ้านเลยนะ
เงินที่พี่สะสมมาไม่ได้ด้วย
พี่จะยืนยันไหมคะว่าแกงเหลืองเป็นพริกแกงที่ถูกที่สุด

เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่พริกแกงเผ็ดภาคกลางที่พี่ไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาท
และพริกแกงเขียวหวานที่พี่ไม่ได้เลือกน้ำหนักเท่ากันค่ะ
ราคาอยู่ที่ แปดสิบบาท
และพริกแกงเหลืองน้ำหนักเท่ากันค่ะ
ราคาอยู่ที่

เจ็ดสิบห้าบาทค่ะเพราะว่านี่คือพริกแกงที่พี่เลือก

ไอ้เหี้ย
เจ็ดสิบบาทไป เจ็ดสิบ

ว่าโอ เจ็ดสิบพี่น้องเอออ้าวเก่งมาก
แกงเหลืองพริกแกงเหลืองราคาถูกที่สุด

ตอนนี้พี่สมจิตและพี่ตีสะสมไปแล้วค่ะ

มากพี่ สุดยอดมากเลย
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นห้าพัน บาท
ที่เหลืออีกหนึ่งตัวช่วยที่จะไปด้วยกัน
พี่คะ คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด ครับ
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
พี่คะไม่รู้ว่าพี่เคยรับประทานอันนี้หรือเปล่า
นี่คือผักแช่แข็งยี่ห้อแอโร
อันแรกนี่คือแครอทหั่นเตาแช่แข็งถุงละหนึ่งกิโลกรัม
อันที่สองค่ะเมล็ดข้าวโพดแช่แข็งถุงละหนึ่งกิโลกรัม
อันสุดท้ายนี่ค่ะผักรวมแช่แข็งถุงละหนึ่งกิโลกรัม
ทั้งหมดเป็นผลิตภัณฑ์จากแอโร่
คำถามข้อที่หกของพี่มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์แช่แข็งทั้งสามแบบจากแอโร่
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
แครอทหั่นเต๋าข้าวโพดหรือผักรวม
ครับ ถ้าวิเคราะห์ก่อน ร้านโรตีของผมเนี่ย ใช้ข้าวโพดเนี่ยเป็นเป็นโรตีข้าวโพด อะวิเคราะห์ ครับผม นี่
ค่ะวัตถุดิบ ค่ะ นะซื้อบ่อย อ่าส่วนอันเนี้ยสามอย่าง
รวมกันน่าจะแพงแต่ละอย่างแต่ละอย่างถ้าดูแล้วเนี่ยวิเคราะห์อันนี้ถูกที่สุดค่ะ
แครอท ค่ะ ครับแต่เรามีตัวช่วยหนึ่งตัวช่วย ตอนนี้อยู่ ข้อที่ห้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่พี่เหลือตัวช่วยตัดข้อที่แพงออก

ใช่ตัวช่วยไหม ไม่ใช่คือช่วยตัวเองมาตลอด
ไม่ใช้พี่จะตอบว่าอะไร แครอทหั่นเต๋าครับ งั้นเป๊กจะเฉลยที่ แครอทหั่นเต๋าที่พี่เลือก
และแครอทหั่นเตาที่พี่สมจิตและพี่ตีเลือกราคาอยู่ที่ สามสิบ

และสุดท้ายค่ะผักรวมแช่แข็งจากแอโร่
ที่พี่ไม่ได้เลือกราคาต้องแพงกว่าสามสิบเก้าบาท

ถ้าแพงกว่าสามสิบเก้าบาทพี่มีสิทธิ์ได้ลุ้นข้อหน้า
ตัวช่วยที่เหลืออีกหนึ่งตัวช่วย
เอาละค่ะผักรวมจากแอโรจะแพงกว่าหรือเปล่ามา
เอาละค่ะ

เป็นผักแช่แข็งที่ถูกที่สุด

เกือบเสียตัวช่วยไปเปล่าๆปี้ๆแล้ว
จริงแล้วพี่ก็รู้แล้วก็โป๊เช๊เลยทายถูกเลยอะ
จริง ๆ พี่มาคนเดียวก็ไม่ได้ไม่ต้องเอาพี่ตีมาหรอก
เอาละค่ะพี่คะตอนนี้พี่ผ่านข้อที่หกมาแล้วค่ะ
สะสมไปแล้วค่ะ สามหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น ห้าหมื่น บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามก็เหมือนเดิมเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ เฮ้ย

ชาอะไรชาชากูเลยอะ

ตาย